ยังจำคดีนี้ได้ไหมครับคดีที่นายมานพอำเท้าหนุ่มวัยยี่สิบเจ็ดปีถูกแทง
แล้วก็ทิ้งศพเอาไว้ในห้องเช่าในเขตเทศบาลนครขอนแก่น พบศพใน ยี่สิบแปด พฤษภาคม
แต่ว่าแฟนของนายมานพเนี่ยหายตัวไป ซึ่งแฟนของเขาเนี่ยเป็นสาวประเภทสอง
ชื่อว่ามายตอนนั้นที่บ้านก็เพิ่งรู้ว่าอ้าวนี่แฟนเป็นสาวประเภทสองเหรอ
บกันมาตั้งเจ็ดปี ค่ะ ถูกต้องทีแรกคิดว่าเป็นผู้หญิง
มายเนี่ยหนีหายไปเลยนะครับตั้งแต่วันนั้นนะครับ
ล่าสุดเมื่อคืนนี้ถูกจับได้แล้วถูกจับที่กรุงเทพนะครับท่านผู้ชมครับ
นี่ครับไปจับตัวมานะครับควบคุมตัวได้ก็กองปราบก็พามาสอบสวนดำเนินคดีต่อนะครับ
นายทันพิชารอดหนองเข็งชื่อเล่นชื่อมายอายุยี่สิบแปดปีนะครับ
ก่อเหตุใช้มีดแทงนายมานพอำเท้าวัยยี่สิบเจ็ดปีแฟนนุ่มเสียชีวิต
แล้วก็ทิ้งศพไว้ในห้องเช่าในจังหวัดขอนแก่นนะพบศพเมื่อยี่สิบแปดพฤษภาคม
แต่ว่านายทันพิชาหรือว่ามายเนี่ยเขาปฏิเสธนะฮะตอนแรกนะปฏิเสธนะครับ
แล้วก็ไม่ยอมตอบคำถามอะไรทั้งสิ้นตำรวจไปจับได้ที่ห้องเช่าแห่งหนึ่ง
ย่านอนุสวรีชัยสมรภูมินะครับจับได้เมื่อช่วงค่ำเมื่อวานนี้นะฮะ
แล้ววันนี้ก็พาตัวมาดำเนินคดี ตำรวจขอนแก่นเนี่ยคดีนี้ได้ทำคดีร่วมกับกองปราบปรามนะครับ
สืบสวนในการจับกลุ่มคนร้ายหลังจากพบศพนายมานพอำเท้าในห้องเช่า
ไม่มีร่องรอยการต่อสู้นะฮะแต่ว่าในห้องนั้นเนี่ยจากการสืบทราบ
ก็คือนายมานพที่เสียชีวิต เขาอยู่กับแฟนนะฮะแฟนเป็นสาวประเภทสอง
ก็คือนายทันพิชานะครับคบหากันมาเจ็ดปีหลังไปพบศพตรงเนี้ย
ได้หลักฐานกล้องวงจรปิดนะครับบันทึกภาพนายทันพิชา
หิ้วถุงดำสองถุงและกระเป๋าหนึ่งใบนะครับ
คาดว่าเป็นผ้าเปื้อนเลือดเอาไปทิ้งขยะนะฮะ
ก่อนที่จะพบศพ ยี่สิบแปด พฤษภาคม
ไปเจอกล้องวงจรปิดตรงนี้นะครับนี่ฮะ
แล้วก็หลบหนีไป เดินจากจุดนี้ไปสิบห้ากิโลเมตร
เดินเท้านะครับไปขนส่งจังหวัดขอนแก่น
แล้วมีภาพจากกล้องวงจรปิดนะ ว่าไปขึ้นรถตู้นะ
เพื่อไปจังหวัดกรสิน หลังจากนั้นนะครับนี่ฮะ
ไปนะฮะจุดต่างเนี่ย ไปกรสินแล้วไปเปิดห้องพักต่อที่อุดรธานีอีก
ใช้ชื่อกับเลขบัตรประชาชนปลอมนะครับ
แล้วไปพิศนุโลกไปค้างที่นั่นหนึ่งคืน
แล้วนั่งรถไฟไปเชียงใหม่โอ้โหเดินสายหนีเลย
ตั้งแต่ยี่สิบแปดพฤษภาคมแล้วก็หนีเข้ามาที่กรุงเทพ
สุดท้ายเมื่อวานนี้ครับท่านผู้ชมครับ
สิบมิถุนายนนะฮะถูกจับได้ที่ห้องพักแห่งหนึ่งนะครับ
แถวอนุสวรีชัยสมรภูมินะครับ
ตำรวจก็พยายามสอบปากคำนะครับถามถึงมูลเหตุแรงจูงใจต่าง
ตอนแรกผู้ต้องหาปฏิเสธหมดนะครับไม่ตอบอะไรเลยบอกไม่ได้ทำนะ
แต่จากการสืบสวนเนี่ยพบว่ามาจากเรื่องความรักนะ
เนื่องจากผู้ตายเนี่ยเขากำลังจะไปมีแฟนใหม่เป็นผู้หญิง
ทะเลาะวิวาสกับแฟนนายทันพิชาเนี่ยที่เป็นสาวประเภทสอง
แล้วทำให้ผู้ต้องหาไม่พอใจนะครับก่อเหตุแทงเขาเสียชีวิตแล้วหลบหนีไป
แล้วยังเอาสร้อยคอทองคำน้ำหนักสองสลึงของเขาไปด้วย
เอาไปขายเพื่อหาเงินใช้ระหว่างหลบหนี
พอเงินเริ่มหมดเริ่มร่อยหรอมีคดีติดตัวด้วย
ก็ไม่กล้าเปิดเผยตัวตนนะครับนะก็หนีไปเรื่อยก็ถูกจับได้นะครับ
ตำรวจแจ้งข้อหาตามหมายจับคือทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตายนะฮะ
กองปราบจับได้นะครับก็ส่งต่อให้สภ.เมืองขอนแก่นเจ้าของคดีในการดำเนินคดีต่อนะครับ
อุบลรอดน้องเข็งอายุห้าสิบเก้าปีแม่ของมายนะครับ
บอกว่า พอทราบข่าวว่าตำรวจจับกลุ่มตัวลูกได้แล้วเจอตัวลูกแล้วก็ดีใจโล่งใจที่ลูกยังมีชีวิต
เพราะหลังจากลูกหายไปเนี่ยแม่ก็เป็นห่วงกินไม่ได้นอนไม่หลับ
เพราะไม่รู้ว่าลูกหายไปเพราะว่าหลบหนีคดีหรือว่าเป็นตายร้ายดียังไง
คือก็ขอให้ลูกพูดความจริงก็แล้วกันทำผิดแล้วก็ขอให้สารภาพนะจะได้รับผิดในสิ่งที่ทำลงไป
ส่วนที่สถานีตำรวจภูทรเมืองขอนแก่นวันนี้นะคะญาติของนายมานพผู้ตายทั้งแม่ทั้งน้องสาวไปรอกันที่โรงพักตั้งแต่สี่โมงเย็นนะคะ
เพราะว่ารู้ข่าวว่าจะนำตัวผู้ต้องหามาที่นี่ ครอบครัวก็บอกว่าขออโหสิกรรมให้อยากให้นายมานพไปสู่สุคติไม่ต้องห่วงอะไร
พ่อกับแม่ของผู้ต้องหาก็มารอเจอหน้าลูกที่โรงพักเหมือนกันนะคะมาทั้งสองครอบครัวเลย
เมื่อช่วงทุ่มที่ผ่านมาตำรวจคุมตัวมายผู้ต้องหาไปถึงสพเมืองขอนแก่นก็หลบนักข่าวเข้าด้านหลัง
ก็นำตัวไปสอบปากคำที่ชั้นสองพันตำรวจเอกปรีชาเก่งสาริกิจผู้กำกับสภ.เมืองขอนแก่นสอบปากคำเองนะคะ
ไปชั่วโมงนึงผู้กำกับสพเมืองขอนแก่นบอกว่าสุดท้ายมายสารภาพ
สารภาพว่าก่อเหตุจริง มูลเหตุจูงใจก็คือหึงหวง เพราะผู้ตายคุยโทรศัพท์กับผู้หญิงคนใหม่ต่อหน้าต่อตา
แล้วทะเลาะกันบ่อย และที่สำคัญก็คือ ตัวคนก่อเหตุตัวไม้เนี่ยบอกว่า ไม่อยากเสียคนรักไป
นี่ค่ะแต่ก็เนี่ยก่อเหตุจนเขาเสียชีวิตเนี่ยแล้วที่หนีไปนะคะก็นั่งรถไฟ
ตอนนี้มายตอนสอบปากคำเนี่ยนะตำรวจบอกว่าร้องไห้ตลอดนะ
ครับก็มีตำรวจมีพ่อแม่มีทนายความเนี่ยสอบปากคำเสร็จก็ยังร้องไห้ตลอดเวลา
คุณแม่ก็มานั่งรูปหลัง มากล้าวผมให้ลูก
นี่นะฮะ ครับ ค่ะ